ไปที่จังหวัดลำปางกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายอายุหกสิบหกปีคือคนนี้ท่านมีโรคประจำตัว
เป็นโรคความดันโลหิตสูงและเป็นเกาไปฉีดซิโนแวคฮะ
ไปฉีดซีโนแวคไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขามีอาการหายใจเหนื่อยหอบและเสียชีวิตในที่สุดฮะ
ครอบครัวนะครับได้ทำพิธีบำเพ็ญกุศลนะฮะ
ไปเป็นบำเพ็ญกุศลศพของผู้ชายอายุหกสิบหกปี
เขาเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนซีโนแวคไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
บ้านของเขาอยู่ในตะบนบ้านแหงนะฮะอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า คุณหมอในวินิจฉัยบอกว่า
ผู้เสียชีวิตนะครับเป็นโรคเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน
หรือแบบไม่คงที่ เดิมเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง
แล้วก็โรคเกาะนะครับไปฉีดวัคซีนเข็มแรกที่โรงพยาบาลงาว
ช่วงเช้าของสิบสี่สิงหาคมนะฮะแล้วก็มีอาการเหนื่อย
หอบครับหายใจเหนื่อยเหงื่อท่วมเลยไอบ่อยด้วย
แล้วก็มีเสมหะด้วยญาติจึงนำตัวส่งห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลงาวครับพบว่า นะฮะ หายใจเนี่ยนะครับ
คือติดขัดแล้วคลำชีพจรไม่ได้
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจแต่ว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
นางเพ็ญศรีศรีเงินอายุหกสิบสามปีครับเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่านะฮะขออภัยครับเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตฮะ
ช่วงแรกเนี่ยสามีไม่มีอาการอะไรมากนะยังนอนฟังเพลงอยู่เลย
แต่จู่สามทุ่มครึ่งผิดปกติขึ้นมาครับ
รีบพาไปโรงพยาบาลแต่ไม่ทันแล้วนะฮะอาการแย่ลงมาก
แพทย์ต้องปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็เสียชีวิต
คือเขาก็ขอให้ท่านจากไปอย่างสงบนะครับ
แล้วก็เลยไม่อยากจะส่งศพพิชันสูตรฮะ
แล้วตอนที่อันอ่าไปฉีดยาเนี่ยไปฉีดกันทั้งคู่ก็ แล้วพอลุงมันมีเป็นฉีดเป็นครั้งแรกมีอาการอะไรบ้างวะ เจ้า มันมีจะอันน่ะมันกักตัวอยู่คนเกินชั่วโมงเนาะฉีดเก้าโมงเช้านาที ก็ครึ่งชั่วโมง

กลับบ้านมานอนพักผ่อนอยู่เนี่ย
เป็นยังไปโรงพยาบาลอ่อนหมดสามคนหาหมดแป้
ไปกับปั๊มหัวใจ บอกคือรับไปติ๊กๆเลย